มาดูเรื่องอีรุงตุงนังเรื่องนี้กันหน่อยนะคุณผู้ชมเป็นการปะทะคารมผ่านโลกออนไลน์นะคะระหว่างปู่มหามุนีกับหมอปลาและคุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลานะคะเขาด่ากันไลฟ์สดด่ากันไปมาคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะขยายความเพิ่มเติมกันค่ะ
บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนไปด่าเขาก่อนนะคลิปผมก็มีเพราะคลิปผมเพิ่งสร้างเมื่อเดือนมกรานี่เองนะครับย้อนดูไม่ยากนะครับเริ่มต้นผมเริ่มต้นมายังไงนะหนึ่งแล้วอันนี้ก็หน้าแหกแล้วสองเรื่องเกี่ยวผมเป็นหนี้นะครับไปบอกในรายการสามหมื่น สองหมื่นอันนี้เดี๋ยวจะฉีกหน้าอีกหน้าแหกรอบสองนะฟังนะคนเรามันต้องตรงกับสังคม สาม นะครับเนี่ยให้คนอื่นเขาไปด่าและพอโดนด่าบ้างนะครับรู้สึกสะอิดสะเอียน
แบบไม่ไหวนะใช่ป่ะก็มึงทำไว้นะเรื่องพรานเก่งมึงก็ไปโกหก นะครับเออเรื่องที่มึงไปเจอสัมภเวสีอ้วกมึงก็โกหก นะครับมึงหลอกสังคมมาตลอด ช่วงที่เขามีปัญหากับหลายคนเขาถึงขั้นจะฆ่าตัวตาย เมียผมสงสาร ก็เลยโอนตังไปให้หนึ่งหมื่นเป็นค่าเช่าบ้งเช่าบ้านอะไรบ้าง ทั้งๆที่ ก่อนที่โทรไปเนี่ย
เขาก็ไม่เชื่อนะว่าเราจะโอนให้เขาครั้งที่ สองเนี่ย เมียผมเนี่ยโทรไปหาเขาเพราะตอนนั้นอะผมมีประเด็นเรื่อง เอ่อเศียรพ่อแก่ ก็โทรไปถามว่ามันเศียรอะไรเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เราก็แค่ถามว่าเฮ้ยนี่มันคือเศียรเขาเรียกว่าเศียรอะไรโทรถามพี่นะครับ เรื่องแค่โทรถามว่าเศียรอันเนี้ยคือเศียรพ่อแก่
ว่านี่คือบุญคุณ แม่ผมไม่เคยเจอว่ะ คุณผู้ชมดูคลิปของ พ่อปู่มหามุนีกับหมอปลาไปแล้ว

ระหว่างหมอปลากับปู่มหาหมุณีค่ะแล้วก็ภรรยาของหมอปลาด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณน้ำฟ้านี่ไปไหน
เอาหลักฐานไปลงบันทึกประจำวันที่สนตลิ่งชัน
ขอให้ตำรวจเชิญตัวปู่มหาหมุณีมาสอบปากคำ
พร้อมกับเตรียมประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ให้มารับตัวปู่มหาหมุณีเนี่ย

เพราะคุณน้ำฟ้าเชื่อว่าปู่มหาหมุณีเนี่ย
เป็นผู้ป่วยจิตเวทนะฮะ
คุณน้ำฟ้าบอกว่าที่ผ่านมาถูกปู่มหาหมุณี
มีการไลฟ์ด่าทออย่างต่อเนื่อง
บางครั้งด่าทอไปถึงบุพการี
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยถือว่ามีบุญคุณกับปู่มหาหมุณีนะ
ที่แม้จะไม่รู้ว่าไม่รู้จักกันมาก่อน

แต่เคยโอนเงินช่วยเหลือไปหลายครั้ง
เพราะปู่มหาหมุณีอ้างว่า
อยากได้เงินไปเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชาย
ทีนี้คุณน้ำฟ้าเธอมีหลักฐานที่เป็นแชทคุยกับปู่มหาหมุณี

รวมทั้งมีหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินด้วยนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยเฉพาะที่มีหลักฐานเนี่ย
รวมยอดเงินคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แต่ถ้าเกิดว่าโอนจริงคุณน้ำฟ้าบอกว่ามากกว่านั้น
สักประมาณห้าหมื่นบาทนะคะ

คุณน้ำฟ้าทำไมปู่มหาหมุณีต้องมาไลฟ์ด่าคุณกับหมอปลา
คุณน้ำฟ้าบอกว่าคาดว่าสาเหตุที่ปู่มหาหมุณีเนี่ย
คือไม่พอใจแล้วออกมาไลฟ์สดด่าทอหมอปลากับภรรยาเนี่ย
คาดว่าจะมาจากสามสาเหตุหนึ่ง
ต้องการเรียกยอดวิวยอดไลฟ์ในโซเชียล

ที่ตัวเองกับหมอปลาตัดสัมพันธ์กับลุงพล
เพราะปู่มหาหมุณีเพิ่งจะเริ่มไลฟ์ด่าหมอปลาช่วงนั้น
กับหมอปลาไม่ให้ปู่มหาหมุณียืมเงินต่อ

ก็เลยเริ่มไลฟ์สดด่าทั้งหมอปลาแล้วก็คุณน้ำฟ้านะคะ
เอาล่ะหลังจากที่คุณน้ำฟ้าเธอไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ
ก็ให้ตำรวจตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่าง
แล้วให้ตำรวจเนี่ยเดินทางไปพร้อมเธอไปที่บ้านปู่มหาหมุนีภายในซอยบรมราชชนนียี่สิบ
ทวงหนี้ตามที่ปู่มหาหมุณีเคยไลฟ์สดท้าทายเอาไว้นะคะ
บอกว่าถ้าอยากได้เงินถ้าอยากได้เงินคืนก็ให้มาเอาที่บ้าน

พอไปถึงตะโกนเรียกให้ออกมาเคลียร์กัน
มีใครออกมาไหมไม่มีค่ะไม่มีใครออกมาแม้แต่คนเดียว
รออยู่อย่างนั้นนักข่าวของเราก็ไปด้วยนะคะ
รอสักประมาณหนึ่งชั่วโมงปู่มหาหมุณีออกมาไหมไม่ออกมาค่ะ
สุดท้ายแล้วมาทราบจากตำรวจสนตลิ่งชันว่า
ปู่มหาหมุณีเนี่ยแกปีนออกทางหลังบ้าน
แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาที่สอนอตลิ่งชันแล้ว
แกบอกว่ากลัวว่าจะถูกทำร้ายนี่นี่นี่นะ
มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะแกบอกว่ากังวลว่าจะถูกทำร้าย
ก็เลยต้องทำแบบนี้พอมาถึงโรงพัก
แกเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนพร้อมกับลงบันทึกประจำวันว่า
ยินดีให้ความร่วมมือในการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของแก
โดยตำรวจได้ตรวจหาสารเสพติดทั้งหมดสี่ชนิดด้วยกัน
คือยาบ้ายาอียาเคและกัญชา
ก่อนหน้านี้คุณน้ำฟ้าลักษณะคือเหมือนไปพูดไง

ใช่ไหมคะว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า
ปู่มหาหมุณีเนี่ยพอไปตรวจแล้วปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดในตัวของปู่มหาหมุณีนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าหลังจากตรวจสารเสพติดเรียบร้อยแล้ว
ปูมหาหมุณีเตรียมที่จะแจ้งความฟ้องกลับคุณน้ำฟ้า
เพราะการกล่าวหาว่าเขามีสารเสพติดในร่างกายนั้นทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ส่วนเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทที่คุณน้ำฟ้าเธอบอกว่าเธอมีหลักฐานการโอนเนี่ยนะคะ
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะคืนให้ทั้งหมด แล้วเราก็ถามต่อว่า
ที่ล่าสุดไปไลฟ์ด่าเขาไปไลฟ์ต่อว่าเขาเนี่ยทำไปทำไม
คุณรู้ไหมว่าปู่มหาหมุณีตอบว่าไงชี้แจงว่าไง
ที่พูดไปทั้งหมดนั้นคือการแสดง
เอ้า จะไปว่า เอออะ อะรอดูกันไปนะ อืม จบ โอ้โห ค่ะ ค่ะ